เกิดอุบัติเหตุตกลงไปข้างทาง

ลงไปไม่เจอคนขับค่ะเจอแต่ยาบ้า แถวรถอะรอบรอบรถอะ
มีแต่ยาบ้ากับไอซ์นะคะตำรวจสพบางปะหันจังหวัดพระนคร
ศรีอยุธยารับแจ้งมีรถกระบะเกิดอุบัติเหตุพุ่งชนรั้วริมถนน
แล้วก็ตกลงไปข้างทางนะคะเจ้าหน้าที่ไปถึงค่ะ
ไม่พบคนขับไม่เจอใครบาดเจ็บแต่ไปพบยาเสพติดกระจายเกลื่อนเป็นจำนวนมาก
อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นริมถนนสายเอเชียขาออกมุ่งหน้าไปอ่างทองนะคะ
ที่เกิดเหตุพบว่าเป็นรั้วเหล็กริมถนนสายเอเชีย
เหล็กเนี่ยได้รับความเสียหายด้านล่างเป็นทางระบายน้ำค่ะ
แล้วรถที่ประสบอุบัติเหตุเป็นรถกระบะแข็บสีขาวทะเบียนกรุงเทพด้านหน้า
ได้รับความเสียหายหนักนะคะตรวจสอบรอบรถมีรอยเลือดเหมือนกัน
แต่ไม่พบคนเจ็บทั้งนี้นะคะไปเจอยาบ้าอยู่ในถุงซองชา
หนึ่งแสนหกพันเมตรและไอซ์ห้ากิโลกรัมค่ะ
เจ้าหน้าที่รวมไว้เป็นหลักฐานเนี่ยนะคะต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวน
สพบังปะหันรับแจ้งว่ามีผู้บาดเจ็บมาขอความช่วยเหลือ
ซึ่งอยู่คนละฝั่งที่เกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตรรีบเข้าไปตรวจสอบนะคะ
แล้วก็ควบคุมตัวไปส่งโรงพยาบาลอาการบาดเจ็บก็คือ
เป็นแผลตามร่างกายแต่ว่ามีแผลชะกันที่เท้าด้านขวา
ทราบชื่อนายวุฒิพงศ์ขวัญแก้วนะคะอายุสามสิบแปดปีเป็นชาวนครศรีธรรมราชค่ะ
สอบถามนายอุทัยจิตมั่นเป็นคนขับรถบรรทุกพ่วง
ซึ่งเป็นคนโทรแจ้งตำรวจเขาเล่าแบบนี้นะ
บอกว่ากำลังขับรถไปสิงห์บุรีถึงจุดเกิดเหตุ
เห็นรถกระบะตกลงไปข้างทางแล้วยังไม่เห็นใครมาดูเลย
ก็เลยจอดรถแล้วก็ลงไปเพื่อที่จะไปให้ความช่วยเหลือ
แต่ว่าไม่เจอคนเจ็บตัวเขาเองก็เจอยาเสพติดด้วยนะ
ตกใจมากรีบโทรเลยค่ะหนึ่งเก้าหนึ่งแจ้งตำรวจมาตรวจสอบค่ะ
มีคนเจ็บเปล่าเนี่ยเลยถอยหลังมาดูฮะ พอแอบดูในกระจกไม่เจอคนก็เดินดูรอบก็จะเจอยา
พี่ขับผ่านมาเห็นว่ามีรถคว่ำอยู่
ครับผม ตอนเวลา

เดินมาเราก็มาเจอยานะครับ
ล่าสุดนายวุฒิพงศ์ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะ
เขาก็รับสารภาพว่าตัวเองนี่แหละ

คันที่มันตกลงไปข้างทาง
ตำรวจจะทำการตรวจสอบขยายผลที่มาของยาเสพติด
ดังกล่าวเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ